วันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
แล้วก็กิจการโทรทัศน์หรือว่ากศธนะคะ
ในที่สุดแล้วค่ะก็มีมติให้กศธชค่ะ
ทวงค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทีวีดาวเทียมแล้วก็เคเบิลทีวีนะคะ
ที่ค้างชำระเป็นเงินรวมกว่าร้อยล้านบาท
หากไม่ชำระภายใน สามสิบ วันก็จะมีโทษสูงสุด
ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตค่ะ
นายพักดีมณเวศรองเลขาธิการ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธชบอกว่า
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

มีมติให้สำนักงานกศธช.
ส่งหนังสือถึงผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาต
ทีวีดาวเทียมแล้วก็เคเบิลทีวี
ที่ยังไม่ได้จ่ายค่าธรรมเนียมรายปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้า
ชำระค่าธรรมเนียมที่ค้างไว้ภายใน สามสิบ วัน
หากครบกำหนดแล้วยังคงฝ่าฝืน
จะมีโทษทางปกครองคือเริ่มตั้งแต่พักใช้ใบอนุญาต
ไม่เกินสามสิบวันแล้วก็โทษสูงสุดค่ะ
ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต
สำหรับผู้ประกอบการที่ค้างชำระ
มีทั้งสิ้น๑๖๖ราย

นายวิริยาธรรมเรืองรอง

บอกว่ากรณีนี้เป็นเรื่องของ

ทางสมาคมไม่มีอำนาจไปบังคับ

ทางช่องรายการแล้วก็กศธชได้

อาจจะเข้าไปหารือกับกศธช.

ของผู้ประกอบการจากภาวะเศรษฐกิจ